อย่าอารมณ์ร้อนครับเพราะช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้ว
หน้าร้อนอย่างเป็น ทางการ ซ้อม ให้ ซ้อมร้อนจากนี้ไปจะร้อนจริงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษนะคะที่ที่ผ่านมาคือ
แบบไม่อิงนิยายด้วยครับ เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการครับ ค่ะ
วันนี้ ห้า มีนาคมครับผมกรมอุตุบอกนะฮะ
คาดการณ์ว่าปีนี้อุณหภูมิบางจังหวัดจะสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าเข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะ ค่ะ
มีนาคมเป็นต้นไป ร้อนนานแค่ไหนประมาณถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ครับ จ้ะ
นี่นะฮะและปีนี้น่าจะร้อนกว่าปีที่แล้ว
ตัวเลขตัวเบอร์เริ่มหน้าจอครับ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ
โดยเฉพาะสุโขทัยตากลำปางแม่ฮ่องสอนตอนบนของประเทศทั้งนั้นเลย
ร้อนที่สุดนั่นแหละครับตัวเลข สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ช่วงปลายมีนาถึงเมษาอาจจะมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อน
เดี๋ยวต้องรอดูนะเพราะว่าร้อนที่แล้วเนี่ยก็มีฝนตกมีอากาศแปรปรวนอยู่พอสมควร ใช่ใช่
แบบที่เราไม่เคยเจอเจอมา ที่จังหวัดตากครับ
ช่วงนี้ยังมีอากาศเย็นๆบ้างในช่วงเช้าๆแต่พอกลางวันปุ๊บร้อนทันที
ชาวบ้านต้องปรับตัวครับฉีดน้ำเพื่อจะดับร้อนคลายร้อนลงมาหน่อย
แล้วขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงบอกไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับทุกสังกัด
ไม่ใช่แค่จังหวัดตากนะครับ ตากเขาก็เจอหลายจังหวัดภาคเหนือตอนบนเจอหมดเลยนะฮะ
เชียงราย เชียงใหม่ ตอนนี้เขาอยู่กันยากและลำบากมากๆครับ กระทบต่อสุขภาพ
บางจุดขึ้นสีม่วง แล้วบางจังหวัดขึ้น top ห้า ของโลกที่คุณภาพอากาศเป็นมลพิษอันตรายต่อสุขภาพ ใช่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยครับเราจะเห็นหน้าตาของเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้
มันก็อาจจะช่วยบรรเทาได้บ้างแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในระยะยาวแล้วมีวิธีไหนบ้างที่จะจัดการ
เพราะว่าพอครบขวบปีหนึ่งก็มาเจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนี้
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม